ตรงนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าพอสมควร
แต่ความเป็นห่วงความกังวลใจของผู้เสียหาย

เห็นบอกว่ามีกลุ่มผู้เสียหายที่ไม่ได้มา

บางคนใช้เงินเก็บทั้งชีวิต
ที่จะมาสร้างฐานะหรือว่าสร้างครอบครัวแบบนี้ครับ

เพราะเจ้าของที่แท้จริงเขาเขาไม่ได้รู้เรื่องจัดสรรตรงนี้ด้วย

ต้องรอสืบสวนเส้นทางการเงินแล้วเอามาเฉลี่ยคืน

โอกาสได้คืนเนี่ยคนละแบบแบบได้คืนหมดเลยเนี่ย
ทุกคนต้องหวังว่าอยากได้คืนหมดเลยแน่ใช่ไหม

คือมันขึ้นอยู่กับทางตำรวจที่จะสืบทรัพย์และยัดอายัดทรัพย์สิน
ได้เงินเพียงพอที่จะมา เฉลี่ย ให้กับผู้เสียหายไหม

ต้องถามตำรวจแล้วว่าช้าเร็วมันขึ้นอยู่กับการติดตามสืบทรัพย
แล้วก็การต่อสู้คดีของฝ่ายนั้นด้วยนะครับ

ว่าไม่ได้หลอกครับเขาก็ต้องสู้คดีไปหรือเขาจะเขาจะรับสารภาพก็ได้
แต่เขาก็รู้ช่องทาง

คืออัตราโทษจำคุกแต่ละกรรมมันก็ประมาณไม่เกินห้าปี
แต่จะกี่ร้อยกรัมก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วสารลงโทษรวมทั้งหมด
อาจจะเป็นแสนแสนปีก็ได้แต่ลงโทษได้เพียงยี่สิบปี

ร้อยคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย ต่างกรรมต่างวาระก็จริง
ยังไงก็สุดท้ายเนี่ยเต็มที่คือติดคุกยี่สิบปี
ใช่ครับกฎหมายกำหนดว่าลงโทษจำคุกได้สูงสุดไม่เกินยี่สิบปี

เป็นห่วงว่าเขาจะเอาเงินไปซุกไว้แล้วออกจากคุกมาได้ใช้เงิน
ถ้าถ้าเขาเอาไปฝังดินไว้มันก็ใช่
แต่ถ้าเขาเอาไปฝากหรือเขาโอนหรือเขาอะไร
มันก็เป็นเรื่องของที่ความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือปปงจะสืบได้ว่า

แต่ถ้าเขาเอาเงินสดไปไปฝังหรือโยนลงน้ำไว้สักอีกห้าปีสิบปีพ้นโทษออกมาเนี่ย
อันนี้ก็ตอบยากคงคงต้องเป็นความสามารถของตำรวจนะครับว่าจะสืบได้ไหม
เขาจะปีบปากออกไหมว่าเอาของเอาเงินไปเก็บไว้ไหน
ถ้าเขาถอนเงินออกมาแล้วเอาไปฝากแบงค์อื่นจะในประเทศ
หรือไปฝากต่างประเทศเลยฝากแบงค์ต่างประเทศเลยเนี่ยยึด

ถ้ามันฝากในนามของเขามันตามได้อยู่แล้วครับ
ต่อให้เป็นฝากแบงก์ต่างประเทศก็ ไปไปขออายัด กลับคืนมาได้หมด ไล่ไล่เรียกคืนได้หมด อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ได้ ได้ครับได้ครับ ครับผม ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ